ค่ะก็เราก็ยอมรับผิดอะนะคะเพราะว่าก็เกิดจากความที่เรารู้เท่าไม่ถึงการอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อไปเราก็ต้องใช้ชีวิตเราเป็นคนสาธารณะก็จริง
แต่ว่าเราก็ต้องมีความรอบคอบมากขึ้นในการใช้ชีวิตในการพิจารณาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พี่ๆ
ไม่มีอะไรน่ากังวลค่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็ย่อมไปตามคุณธรรมจริยธรรมอยู่แล้วค่ะ
ตามหลักธรรมนองคองธรรมในสิ่งที่ถูกต้องแค่นั้น
คุณขวัญก่อนที่จะรับรีวิวสินค้ามีการตรวจสอบมีการทดลองใช้เอง
คือเราได้ของใหม่มาผู้หญิงอะนะคะเราก็แบบตื่นเต้นเราก็ได้ใช้ก่อนอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าถ้าถามว่าเราได้ไปตรวจสอบไหมคือเราไม่ทราบเราแค่เหมือนเห็นคนอื่นเขาใช้กันและดี
เหมือนบอกต่อแล้วก็เชื่อตามโฆษณาไปในนั้นด้วยอย่างนี้ค่ะ
ระยะเวลาที่เราใช้ก่อนใช้ประมาณกี่วัน เออ
คือเขาเอามาให้เราสองสามซองแล้วเราก็ใช้ไม่ได้นับว่ากี่วันหรืออะไรอย่างนี้
คือมันอาจจะเป็นอนุมานของเราไปเองอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ

ก็อันนี้ขวัญว่ามันลึกเกินไปอะค่ะขวัญก็ไม่สามารถยืนยันได้
ขวัญว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้ตามวิทยาศาสตร์
ในการพิสูจน์ทดลองละกันเพราะว่าอย่างเรามันเป็นแค่แค่ลมปาก
แต่ว่าหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้องค์ประกอบความรู้แล็บด้วย

ไม่ค่ะก็คืออันนี้ขวัญว่าขวัญให้คำตอบไปชัดเจนเคลียร์ที่สุดแล้ว
แล้วก็เรื่องรายละเอียดข้างหลังก็ต้องให้เป็นของ
อันนี้ขอไม่
ไม่ใช่ค่ะขวัญว่าอันนี้คือขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจละกัน
เนอะในการแบบข้อเท็จจริงหรือชี้แจงอะไร
ขวัญให้มาบอกความกระจ่างตรงนี้โดยที่ครอบคลุมหมดค่ะ

ท่านแรกที่เป็นสุภาพสตรีนั้นก็ผิดในแจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบในเรื่องของการโฆษณาเครื่องสำอางที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในสาระสำคัญเกี่ยวกับเครื่องสำอาง
คือกรณีที่ให้สัมภาษณ์ว่าหน้าใสไร้สิว ไม่ง้อเข็มไม่เจ็บตัว
ถือว่าเป็นการโฆษณาที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในสาระสำคัญของเครื่องสำอางครับ
ก็เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติเครื่องสำอาง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาตรา สี่สิบเอ็ด วรรคสอง วงเล็บหนึ่ง
ซึ่งมีโทษปรับตามมาตราซึ่งมีอัตราโทษตามมาตรา แปดสิบสี่ จำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
เมื่อผู้ต้องหาให้การรับสารภาพเป็นความผิดที่มีโทษปรับจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา มีอำนาจเปรียบเทียบปรับได้
ให้ไปทำการเปรียบเทียบปรับหรือว่าเสียค่าปรับนะครับที่สำนักงาน คณะกรรมการอาหารและยา